พาคุณผู้ชมไปดูที่น่านคุณผู้ชมครับเขามีเจ้าของผับเป็นถึงอดีตสว
เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงมีการไปทุบป้ายไฟเขากล่องป้ายที่เป็นป้ายผับของเขาเนี่ย
เสียหายแล้วก็สั่งปิดผับด้วยนะ คือเขาโกรธที่ถูกเขาบอกว่าเขาถูกกลั่นแกล้งใช่ไหมคะ
มาปิดผับที่เขาเปิดอ่าพอทำเสร็จปุ๊บตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าปิดผับ
นี้เพราะว่าทำผิดกฎหมายแต่ว่าเขาบอกว่าเอ๊ะเขาไม่ได้ทำผิดอะไร
ถูกกันแกล้งหรือเปล่าติดตามเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศก่อนนะครับ

เจ้าที่ฝ่ายปกครองไปตรวจสอบสั่งปิดผับทั้งที่ไม่พบว่าเขาผิดกฎหมายอะไรนะครับ
นายสันติภาพอินทรพัฒน์อดีตสวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย ปัจจุบันเขาเป็นประธานสมาพันธ์มวยไทยแห่งอาเซียนนะคุณผู้ชม
ก็ทุบป้ายประตูทางเข้าร้านพีชผับโดยทุบกล่องไฟพีชผับทิ้งด้วยครับก่อนจะแถลงข่าว
แทนผู้เช่าสถานที่พร้อมลั่นวาจาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปร้านพีชผับปิดบริการ
จากนั้นก็ออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเรียกร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทหารร่วมกับฝ่ายปกครองตำรวจภูทรจังหวัดน่าน
เนื่องจากว่าได้รับร้องเรียนว่าเปิดเกินเวลาแล้วก็มีนักเรียนนักศึกษาเข้าไปใช้บริการ
ผลตรวจค้นไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายหรือความผิดปกติใด
แต่ต่อมาตำรวจกลับไปลงบันทึกประจำวันการจับกลุ่มว่าได้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
และถูกแจ้งถึงสามข้อหาคือหนึ่งเปิดทำการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
ยินยอมปล่อยประละเลยให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการ
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลให้แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับนายสันติภาพอ้างว่าไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงครับ
นานหลายเดือนแล้ว แต่เนื่องจากงานการเรียนมีเยอะ บอมเนี่ยก็เลยหยุดมาทำพาร์ทไทม์เฉพาะเสาร์อาทิตย์ วันที่สิบเก้า ยี่สิบมกราเสาร์อาทิตย์บอมเนี่ยก็มาทำงาน ก่อนมาทำงานก็มาเซ็นชื่อเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครูเดชเป็นอย่างนี้มาเซ็นชื่อ พอวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมา
ที่ตำรวจมาเนี่ย ทหารมาเนี่ย ฝ่ายปกครองมาเนี่ย ก่อนหน้าที่ฝ่ายปกครองกับตำรวจจะถึงเนี่ย
เด็กบอกเลย ผมมาทำงานพาร์ทไทม์ครับ ผมติดต่อได้การติดต่อจากพี่กุ้งมาครับ
ผมไม่มีเหตุอะไรต้องไปปลด ในขณะเดียวกันพอหลังจากตรงนี้เสร็จ
เด็กก็ยืนยันบอกเหล้าเนี่ย ผมนำมาเอง จากการที่บ้านแสงดาว
พี่กุ้งติดต่อให้มาช่วย บอกโอเคเลิกงานแล้วจะกินกัน
เขาเอามาเองเหลือครึ่งขวด เด็กยืนยันอย่างนี้หมดปรากฏว่า เอาอะไรไม่ได้ไง
ใครเสียรังวัดผมไม่รู้ แต่พอเอาไม่ได้เสร็จปั๊บ ปรากฏว่า จะเดินหน้าต่อ
ไม่รู้ใครที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ก็บอกว่า งั้นเอาเด็กไปสอบ
ไปให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวนณทันทีทันใดที่จับกุม
เด็กบอกเองเลยว่าเหล้าผมเอามาเองครับ และผมมาทำงานพาร์ทไทม์
ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้เด็กทั้งห้าคนก็ไปได้ให้การต่อพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนสอบไว้เสร็จ และท่านจะเอาอะไรทุกอย่างมันต้องจบ

สันติภาพยังเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้ตรวจสอบการกระทำของเจ้าหน้าที่ด้วยว่าเป็นธรรมหรือไม่นะครับ